ส่วนเรื่องนี้เนี่ยมีเพจดังเขาแชร์ภาพ
คุณยายวัยเจ็ดสิบห้าปีคือตาทั้งสองข้างเนี่ยปูดบวม
แล้วเพจเนี่ยโพสต์แล้วระบุเนี่ยค่ะบอกว่าโดนหลานทำร้ายโดนหลานทำร้าย
ทีนี้ทางจังหวัดเขาก็เลยต้องลงพื้นที่ค่ะ

สุดท้ายกลายเป็นหนังคนละม้วนซะอย่างนั้นคุณขวัญ
เอาทำไมอะคะ เออมันเป็นหนังคนละม้วน
เพราะว่าลูกชายบอกว่าคุณยายตกเตียงแล้วเดินชนผนังบ้าน
อะดูเรื่องนี้กันหน่อยตกลงเป็นยังไงนะคะ
โพสต์ภาพคุณยายคนหนึ่งสภาพแบบที่เห็นเลยค่ะ
คือตาทั้งสองข้างปูดบวมจนปิดหมดเลยอย่างนี้
มีรอยเขียวฟกช้ำแล้วก็มีข้อความระบุว่าสงสารยาย
เจ้าหน้าที่ในจังหวัดที่เกี่ยวข้องน่าจะเข้าไปดูแลยายในทางคดี
และการเยียวยาฟื้นฟูด้วย ยายถูกหลานชายทำร้ายที่บ้านวังสุเทพ
ตำบลทุ่งมหาเจริญอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วค่ะ
มีอาการวิงเวียนหน้ามืดและปวดศีรษะอย่างรุนแรง ยี่สิบสอง กรกฎาคม
ทางรถพยาบาลทุ่งมหาเจริญให้การช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลวังน้ำเย็นนะคะ
ทีนี้พอเพจดังอย่างนี้แชร์ออกไปทางจังหวัดก็ต้องไม่นิ่งนอนใจละค่ะ
ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้โดยนายอารยันท่าใหญ่นะ
อำเภอวังน้ำเย็นและนายประโยชน์แก้วแดงผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าก็ลงพื้นที่เลย
ไปที่บ้านวังสุเทพเนี่ยและพบว่าคุณยายเดินทางกลับมาที่บ้านแล้วนะคะ
หลังจากไปโรงพยาบาลทราบชื่อคือนางตุ๊บุญปกอายุเจ็ดสิบห้าปี
โดยนายปรีชาลูกชายเนี่ยเป็นคนไปรับกลับมาเมื่อช่วงเที่ยงของวันนี้
สาเหตุที่ยายตุ๊ได้รับบาดเจ็บตัวลูกชายนายปรีชาเนี่ยบอกว่า
คืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาคุณยายตกเตียง
แล้วตอนนั้นไฟดับก็เลยเดินไปชนฝาบ้านซึ่งเป็นผนังปูนอีก
ทำให้ตาทั้งสองข้างบวมลูกสาวจึงโทรประสานให้เจ้าหน้าที่
มารับตัวไปส่งโรงพยาบาลและคงเกรงว่าเจ้าหน้าที่จะไม่มารับ
ก็เลยอ้างว่าถูกแม่แม่เนี่ยถูกทำร้าย
อันนี้เป็นเสียงของลูกชายนะคะลองฟังหน่อยค่ะ
วันพระนะครับแต่จะชอบเป็นนะวันพระนะ เออเมื่อนั้นไฟดับฝนตก อืม อืม ครับ
เพิ่นสิว่าเข้าห้องน้ำหรือเพิ่นสิเนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นสิเข้าห้องน้ำแหละครับ
แต่ปกติก็เข้าห้องน้ำอยู่แล้วล่ะมันตื่นมามันจะมาเข้าห้องน้ำ
มันมืดนะไฟดับครับ ผมได้ยินเสียงดังตุ๊บ อ๋อน้ำในขาดล่างซื้อ เออ
คือเผารุ่นน่ะ มันก็เอ๊ะแสดงว่าไอ้แม่ตกเตียง เออ
ได้ยินเสียงเตะพัดลมโพงเคงโพงเคง ไป แง่ไปเลยนะ
อันนี้ลูกชายเขายืนยันว่าตกเตียงนะคะ
นี่คือคุณยายนี่ ก็ยัง มีรอย ฟกช้ำ อยู่เยอะนะคะเนี่ย ยาย ยายไป ถูกอะไรมา
สอบถามเจ้าหน้าที่กู้ชีพที่เดินทางไปรับคุณยายค่ะบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยสอบถามคุณยาย
คุณยายบอกว่าอย่างนี้บอกว่าถูกหลานชายที่ป่วยจิตเวททำร้าย
ซึ่งทางด้านของเจ้าหน้าที่กู้ชีพเขาตอนแรกก็ยังไม่ปักใจเชื่อ
แต่ทางจังหวัดไปตรวจสอบปรากฏว่าอ้าวกลายเป็นหนังคนละม้วนซะอย่างนั้นนะคะ
ฟังเสียงทางเจ้าหน้าที่บ้างค่ะ
อยู่แล้วในจังหวัลทุ่มหาธุ์เจริญก็ลงตามธรรมดาของหนู
เพราะว่าหนูออกออกช่วยคนป่วยคนเจ็บอยู่แล้วในตำบลทุ่งมหาเจริญหนูก็ลงตามธรรมดาของหนู อ่าพอเสร็จแล้วปุ๊บก็เหมือนมีเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือเปล่าไม่รู้ว่าติดต่อมา
เหมือนนายอำเภอลงไปเยี่ยม หนังคนละม้วนก็คือเหมือนประมาณว่ายาย
กับคนแถวนั้นเขาบอกว่าอ๋อเดินชนเสาไฟ อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็มีคลิปวิดีโอ
อะมันก็เหมือนกับพูดกันคนละอย่างนะคะ ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยสอบถามไปนางวิไลซึ่งมีบ้านอยู่ติดกันเนี่ยค่ะ ยืนยันว่าครอบครัวนางตุ๊ไม่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน
นายปรีชาซึ่งอาศัยอยู่กับนางตุ๊ก็ดูแลมารดาเป็นอย่างดี
นางตุ๊น่าจะเป็นโรคความจำเสื่อมเพราะว่ามักเดินทางออกจากบ้านกลับบ้านไม่ถูก
ผู้ใหญ่บ้านก็ต้องไปรับตัวกลับบ้านอยู่บ่อยครั้งนะคะ
จริงมันพวกรอยฟกช้ำอะไรต่างเหล่านี้มันก็อาจจะมีข้อมูลจากทางการแพทย์ได้เหมือนกันนะว่า
รอยแบบนี้มันเกิดจากการตกเตียงหรือกระแทกได้ไหมที่ทำให้บวมทั้งสองข้างพร้อมกันอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็จะได้ยืนยันอีกทางนึงว่าเออไม่ได้มีการถูกทำร้ายร่างกายจริงค่ะ
ค่ะแต่มีเจ้าหน้าที่ลงไปดูแลให้การช่วยเหลือแล้วนะ